เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเติมความสุขกันต่อด้วยเสียงหัวเราะ
พาคุณผู้ชมไปดูลีลาเด็ดของพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อย
เวลาที่เขาจะงัดกลยุทธ์กลวิธีในการเรียกลูกค้า

ไปสนุกสนานกันในช่วงตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
ว่าด้วยเรื่องลีลามัดใจลูกค้าของพ่อค้าแม่ค้า
เรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีลีลาที่ไม่ธรรมดาจริงนะ

อย่างพี่คนนี้เนี่ยเรื่องมารยาทต้องยกให้พี่เขาล่ะครับ

เฮ้ยว่าอีกแล้วเหรอเนี่ย
หยุดไหว้แล้วไปขายของก่อนดีไหมล่ะครับพี่
มารยาทจะดีอะไรขนาดนี้เนี่ย
ลูกค้าไม่ประทับใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะครับ
ไปดูกลยุทธ์เรียกลูกค้าของแม่ค้าคนนี้กันบ้างดีกว่าครับ
ยังต้องแพ้ความหวานของฝีปากคุณพี่เขาล่ะ

แม่ค้าจะพูดหวานขนาดนี้เนี่ย
ลูกค้าไม่กล้าหนีไปไหนเลยล่ะครับ
พี่สาวจ๋าโนโนแป๊บเดียวนะจ๊ะโนแป๊บเดียวนะจ๊ะ แป๊บเดียวนะจ๊ะ

แต่ถ้าเป็นลีลากวนเนี่ยไว้ใจร้านนี้เขาเลยครับ
ได้ยินเพลงชาติไม่ได้ของขึ้นทุกที

นอนครับ มันได้ยินเสียงเพลงมันรีบลุกเลยครับถ้าไม่อายหมาก็นั่งกินไปครับ ถ้าไม่
หมาก็นั่งกินไปครับ
ดุขนาดนี้เนี่ยใครจะกล้านั่งล่ะครับพี่ครับ
ยืนนิ่งตัวเกรงกันไปทั้งร้านแล้วล่ะครับ
ว่าแต่เพลงจบแล้วนั่งได้หรือยังครับพี่ครับ
จากพี่แกจะชอบให้ยืนตรงเคารพทงชาติแล้ว
เนี่ยลีลาการขายก็ไม่ธรรมดานะ
จัดจ้านยิ่งกว่าพริกสิบเม็ดก็ฝีปากพี่เขานี่แหละครับ
ไปกันต่อโต๊ะห้าครับตำ

พี่เขาก็บอกนะครับว่าอย่าทำตามนะจ๊ะ
แหลมแหลมไหมล่ะ พี่ครับสอนลูกด้วยนะฮะ
ดูผมเป็นตัวอย่างนะฮะนี่คือตัวอย่างที่พูดจาไม่สุภาพนะฮะสอนเด็กด้วยสอนเด็กด้วยนะครับผมนะฮะ